แค้นผัวเมาเมียบอกว่าโถเอ้ยไอ้ผัวขี้เมาทำไงล่ะ
เอามีดจ้วงแทงเลยค่ะท้องสองแผลเลยนะคะ
คุณผู้ชมผัวเนี่ยบาดเจ็บเมียไปที่โรงพักเรียบร้อย
ถูกแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ปฐุมธานีค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุแทงกันภายในบ้านพักตรงนี้แหละซอยคลองหลวงสิบแปด
มนต์คลองหนึ่งเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายซึ่งตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ย
กู้ชีพเอาฝ่ายผัวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
เพราะได้รับบาดเจ็บจากการถูกแทงไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ทราบชื่อต่อมาก็คือฝ่ายผัวชื่อว่านายธนกรเห่งประเสริฐอายุสี่สิบปี
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดที่ท้องสองแผลค่ะส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะมีดที่ใช้ก่อเหตุมีดทำครัวเนี่ยนะคะ
ยาวสักประมาณหนึ่งฟุตตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนเสื้อเขียวเมียค่ะคุณยุภาทัพเฉยอายุสี่สิบสองปี
ของคนเจ็บสารภาพบอกว่าดิฉันเป็นคนแทงเองเพราะ อีผัวตัวดีเนี่ยชอบดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าเสร็จปุ๊บเมาโวยวายก่อนเกิดเหตุผัวเข้ามาในบ้านเมามาอีกแล้ว
มีปากเสียงทะเลาะกันเธอบอกว่าบันดาลโทษะ
ตัดสินใจใช้มีดแทงที่ท้องสองครั้งจนสามีล้มลงไป
ล่าสุดตำรวจก็ต้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงว่าจะเป็นผัวเมียกัน
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ค่ะ อะเมียคนนี้ก็บอกจะไม่ทนเหมือนกัน
แต่ไม่มีแรงไปสู้สู้ผัวเพราะว่าผัวเนี่ยแรงมากกว่าและแถมขังไว้ในบ้านด้วยเนี่ยนะคะ
แต่ที่บอกว่าไม่ทนคือจะไม่ทนอยู่กับผัวคนนี้แล้ว
คุณตำรวจมาช่วยหน่อยพาดิฉันกลับบ้านเกิดทีค่ะและช่วงที่แจ้ง
แล้วออกมาไม่ได้ประตูเหล็กมันขวางไว้
แล้วผัวก็ขังไว้ในนี้ล็อกกุญแจเนี่ยนะคะ

เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบนางสาวยาเนี่ยยืนร้องไห้อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
และประตูเหล็กมันถูกปิดล็อกด้วยกุญแจจากด้านนอก
นอกจากนี้เนี่ยนะคะคนที่อยู่เป็นเพื่อนเธอก็คือลูกจ้างหญิง
นั่งอยู่ในร้านด้วยกันนั่นแหละเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าอยู่กินกับสามี
ชื่อในแบงค์เป็นคนในพื้นที่ทุ่งใหญ่หกปีแล้วบ้านเกิด
ส่วนเธอมีบ้านเกิดอยู่ภาคเหนืออยู่กันมาหกปีแต่ยังไม่มีลูกด้วยกันนะ
แต่มาระยะหลังถูกถูกผัวทุบผัวตีแทบทุกวันเลย
ล่าสุดเช้าเมื่อวานนี้ค่ะขณะที่เตรียมตัวเปิดร้านตามปกติ
หัวมาด้านหลังเลยค่ะกระโดดถีบเลยตัวเธอเองล้มคว่ำ
หน้ากระแทกกับพื้นปูนบาดเจ็บสิคะปวดหัวปวดตัว
เจ็บตัวยังพอทนได้แต่เจ็บใจนี่มันมากกว่า
ขอแยกทางกับผัวบอกเด็ดขาดเลยฉันจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว
ส่วนสาเหตุที่มาโดนถีบเนี่ยนะคะเธอคิดว่าผัวเธอเนี่ยน่าจะเข้าใจผิด
เพราะเธอแอบไปมีกิ๊กแล้วก็มีคนโทรศัพท์มาจีบ
จึงเกิดความหึงหวงลงไม้ลงมือค่ะ
ทีเมื่อกี้เหรอ เรื่องอะไรทะเลาะกันส่วนมาก ใช่ว่าหนูมีกิ๊กกับอสตรเลยหนูไม่ รู้จักมันนี่สตร นะ อ๋อ มันไม่คิดว่าเรา มีคน อื่นอ๋อหึงหึงหวง เข้าใจเข้าใจ รบกันบ่อยเหรอ ลบเลย มันไม่อยู่บ้านมันก็ลบเลย อืม เขามาอยู่นี่นานยังอะ หกปีแล้ว อืม เปียภูมิ เคยสามีคนที่ไหนคนที่นี่เหรอ สามีคนที่ไหนอะ อ๋อคนที่ทุ่งใหญ่นี่ ฮะ คนวังหิน
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุถามว่าผัวหลังจากที่สกายคิกเมียแล้วไปไหน
หลบหนีไม่ไกลค่ะอยู่ที่วัดวัดนี่อยู่หลังร้านเสริมสวยเอง

ผัวไปแอบอยู่ที่นี่ก็เลยตามไปไปขอกุญแจ
มาเปิดประตูช่วยเหลือนางสาวยาแล้วก็ลูกจ้างออกมาได้สำเร็จนะคะ
คาดว่าน่าจะเพิ่งซื้อมาเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นางสาวยาเนี่ยนะคะบอกว่าดิฉันออกมาได้แล้ว
ดิฉันไม่เอาเรื่องมาหรอกไอ้ผัวตัวดีเนี่ย
แต่คุณตำรวจขาพาดิฉันกับลูกจ้างไปขึ้นรถโดยสารสาธารณะหน่อย
ดิฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป

เพราะกลัวว่าในแบงค์เนี่ยถ้าออกจากจุดหลบซ่อน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลร้านนั่นแหละแล้วจะมาตีเธอซ้ำอีกค่ะ